ร้องได้ให้ล้าน

และเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
คุณต้มจืดร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้
เพลงเก่งของคุณต้มจืดนะครับที่ร้องไปเมื่อสักครู่ก็คือ
เพลงต้องมีสักวันนะครับของคุณก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีเจ้าชายลูกทุ่งนะครับ
เป็นเพลงที่ทำให้คุณก๊อตได้รับรางวัล
เพลงนี้ก็แต่งโดยครูสลาคุณวุฒินะครับ
สองหมื่นนี่ ดูแลกุ้งอะไรได้ยังไงบ้างครับ

มันคืออะไรฮะผมอยากรู้ไอ้เบอร์สอง อาหารครับ

เม็ดเล็กแล้วก็ครับมันจะเป็น

แล้วกุ้งที่ที่ฟาร์มนี่เบอร์อะไรแล้วคะตอนนี้?
ตอนนี้เพิ่งเพิ่งจะปล่อยไปก็

แล้วก็มาเพิ่งมาปล่อยก็ตอนนี้ประมาณยี่สิบวันได้ครับ
วันตอนนี้กินเบอร์หนึ่งเข้าสู่เบอร์สองครับ
เบอร์สอง เบอร์อะไรคือกุ้งไซส์ใหญ่สุด

นี้กุ้งประมาณหลุดร้อยครับหลุดร้อยก็คือ
ไม่ถึงร้อยตัวครับไม่ถึงร้อยตัวที่เขาขายเป็นโล
ไม่ถึงร้อยตัวโลอย่างเงี้ยครับเก้าสิบ อ๋อ
ใหญ่นะ ตัวหนึ่ง ก็ ครับงั้นก็ได้ราคา ขึ้นมาครับ อื
แต่ที่ผ่านมา สองร้อยตัวโลครับ ตัวละขีดได้
มันไม่โต มันไม่โตไม่โตไม่สมบูรณ์เต็มที่
ตัวละขีดหนึ่งนะได้ไหมก็ใหญ่นะ ครับเป็นกุ้งเล็กนี่ใหญ่ ใช่ครับ
เอาละขอให้ประสบความสำเร็จกันแล้วกัน
แต่ตอนนี้นะครับการเดินทางของเขาต้องหยุดไว้ก่อน
เพราะว่าเวลาของเราหมดลง เสียแล้ว หมดแล้ว
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดชื่นชอบรายการของเรานะคะ

แต่ว่าสนุกเหลือเกินค่ะเข้าไปได้ที่

รายการของเราจะมาพบกับคุณผู้ชมนะครับ

บ่ายสามโมงทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่

ผู้ที่สะสมคะแนนไปได้ตามเป้า
นะคะก็สะสมคะแนนเพื่อลุ้นรับรางวัล
และก่อนจากกันวันนี้นะครับเรามีภาพจาก
นะครับเมื่อวันที่สามสิบเมษายน

คุณเป๊กกี้นะครับก็ไปร่วมแจกเงิน
ล้านสตางค์ในงานนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณป่ารายการร้องได้ให้ล้านนะคะ

ให้กับคุณผู้ชมนอกจากเป๊กกี้แล้วนะคะ

ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ และในเดือนพฤษภาคม
ที่จะถึงนี้นะครับแฟนแฟนร้องได้ให้ล้าน
ที่จังหวัดนครปฐมเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ
เราจะมีการแจกเงินหนึ่งล้านสตางค์

ในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับ

จากคุณกระต่ายแล้วก็กระแตอาสยาม

พวกเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

ร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ

ถ้าไม่รู้จะเป็นอะไรลองเป็นเบาหวานดูค่ะพี่หมู
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ
ขณะนี้

แล้วอย่างนี้ไปพากผัวพากเมียเขาก็ไม่ลำบากใจ

แกหาไม่ได้แล้วไง เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยภัยมา